มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันนะคะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุก
ถังน้ำมันมาแล้วก็เลี้ยวกลับรถกระทันหัน หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ
ก็เลยพลัดตกลงมาแล้วก็ถูกถังน้ำมันทับจนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุอื่นๆในรายงานนี้ค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างอุทยานพานทองช่วยกันปฐมพยาบาล นางสาวจินตนาแตงศรีอายุ สามสิบหก ปี
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่กลางแยกไฟแดงนิคมอมตะซิตี้เฟสสิบ
ถนนสายพานทองมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
หลังพลัดตกลงมาจากท้ายรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัส
บรรทุกถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรจอดอยู่ข้างทาง
นายเพชรสวนสโมสรอายุห้าสิบเก้าปีสามีของผู้บาดเจ็บ
และเป็นคนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังบรรทุกถังน้ำมันเปล่า
เพื่อไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า โดยให้ภรรยายืนจับถังน้ำมันอยู่ท้ายกระบะ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้เลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ทำให้ภรรยาพลัดตกจากรถแล้วถังน้ำมันกลิ้งลงมากระแทกได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดพะเยาเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น เมื่อรถพ่วงบรรทุกปูนทับเด็กชายอายุ สิบเอ็ด ขวบเสียชีวิตคาชุดนักเรียน
บริเวณจุดกลับรถแม่ตำป่าลาน ถนนสายเชียงรายนครสวรรค์ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางพาขวัญครุฑอ่องอายุ สามสิบเก้า ปี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกชายและหลานชายสองคนอายุเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบที่โรงเรียน
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถพ่วงบรรทุกปูนคันนี้เฉียวชนจนล้มลง
แล้วลากไปไกลเกือบ ยี่สิบ เมตรทำให้เด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบเสียชีวิตคาที่
ส่วนหญิงคนขับและเด็กชายวัยเก้าขวบได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถบรรทุกปูนอ้างว่ากำลังเลี้ยวรถชิดซ้ายเพื่อจอดรถ
แต่มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่วิ่งตามหลังมาจึงเฉียวชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต
อีกเหตุการณ์เกิดเหตุระทึกขึ้นที่จังหวัดนครนายก
ถนนรังสิตนครนายกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ถังน้ำมันรั่วมีน้ำมันไหลออกมา
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรชั่วคราวและกันพื้นที่เอาไว้

พร้อมกับประสานขอรถดับเพลิงสามคันฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้
แล้วขนย้ายถังแก๊สออกมาจากจุดเกิดเหตุ
นายสมชายฉวนศรีอายุ สี่สิบ ปี คนขับรถระบุว่า
บรรทุกถังแก๊สมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ถัง
และกำลังไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอองครักษ์

ตัดหน้ากระชั้นชิดแล้วเบรกกระทันหัน
จึงต้องหักหลบจนทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด